คุณผู้ชมครับนะฮะเรื่องของการขับรถเนี่ยคือผู้สูงอายุเนี่ยแต่ก่อนเขาจะชอบขับรถแบบเกียร์กระปุกนะฮะ
ค่ะ นะปัจจุบันก็เป็นเกียร์ออโต้หมดแล้ว ครับ นะมีคุณลุงคนหนึ่งนะลูกเนี่ยเพิ่งจะซื้อรถให้เป็นเกียร์ออโต้
ด้วยความที่ไม่ชินนะฮะจะเหยียบเบรกจะดันไปเหยียบคันเร่งด้วยความที่ไม่ชินเท้า
พุ่งเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้านะครับโชคดีไม่มีคนอยู่ทุกคนก็ปลอดภัย

พุ่งไปเกือบทั้งคันแบบนี้แหละครับ เนี่ย นะฮะเป็นรถเก๋งคันนี้แหละ
พุ่งข้ามไอ้ที่กั้นที่จอดรถที่เป็นปูนเนี่ยนะครับอันนี้คือตลาดรังสิตที่ปฐุม
ร้านที่พุ่งเข้าไปซ้ายมือเนี่ยร้านขายเสื้อผ้านะโชคดีอย่างหนึ่งตอนนั้นไม่มีคนอยู่ในร้านครับ
ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ตกใจเหตุการณ์นี้
รีบเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นคนในรถเป็นอะไรนะครับ
แต่ว่าตกใจมากเพราะว่าลงมาก็ขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่เลย
บอกว่าลุงไม่ได้ตั้งใจรถคันนี้ลูกเพิ่งให้มาใช้ลุงขอโทษ
จะมาขับเกียร์ออโต้ก็เลยไม่ชำนาญ

คือเกียร์กระปุกมันจะมีที่เหยียบสามอันนะฮะ

อารมณ์คุณลุงเขาจะเหยียบเบรกครับ

คุณผู้ชมมันก็เลยปื๊ดทะลุเข้าไปแบบนี้เลย

ก็จบลงที่ให้บริษัทประกันมาชดใช้
ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับ